ดูความคืบหน้ากรณีที่พลทหารพลนิกรนะฮะ
เข้าไปช่วยระงับเหตุวัยรุ่นสองกลุ่ม
ตีกันในช่วงเทศกาลสงครานนะคะและปรากฏว่า
หนึ่งในวัยรุ่นนะคะคุณผู้ชมใช้ขวดที่ถูกทุบเป็นปากฉลาม
แทงเข้าไปที่บริเวณหน้าและลำตัวของพลทหารพลนิกร
สุดท้ายพลทหารรายนี้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดในวันนี้พ่อแม่แล้วก็พี่สาวของพลทหารรายนี้ค่ะ
เดินทางมารับศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อก็คือนายสมบูรณยศมาร
คุณแม่ก็คือนางสวลีสภาอาสา

เดินทางมารับศพพลทหารพลนิกรยศมาร
อายุยี่สิบสองปีที่โรงพยาบาลน้องคาย

ถูกนายนพดลสิริอายุยี่สิบห้าปี
ใช้ขวดที่ทุบเป็นปากฉลามแทงไปที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัว
จนกระทั่งพลทหารพลนิกรเสียชีวิต
โดยคุณพ่อบอกว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดป่าบึงแก้วบ้านดอนบกอำเภอรัตนวาปี
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ
ในวันที่สิบเจ็ดเมษายนก็คือพรุ่งนี้
โดยจะมีพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สอง
เดินทางมาร่วมในพิธีด้วยนะคะ
คุณพ่อบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าพลทหารพลนิกร
เป็นลูกชายคนเล็กเข้าประจำการ
พลทหารได้เพียงห้าเดือนก็มาเสียชีวิต

คุณพ่อบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ก่อนที่ลูกชายจะติดทหารเนี่ย
ก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานเป็นช่างเชื่อม
ของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
และกำลังเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาไปด้วย
เพราะว่าลูกจบเพียงชั้นปหก
ไม่ได้เรียนต่อทันทีเนื่องจากว่าครอบครัวมีฐานะยากจน
ลูกชายเป็นเด็กที่นิสัยดีจิตใจดี
ไม่เคยมีเรื่องกับใครชอบช่วยเหลือผู้อื่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ
ถ้าผู้ต้องหาจะมาอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะเมา
แล้วก็ขาดสติเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
เพราะคุณจะมาอ้างว่าเมาไม่รู้ตัว
แล้วทำให้คนอื่นตายเนี่ยมันไม่ได้
อยากให้ทุกอย่างดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรม
และคุณพ่อบอกว่าถ้าญาติของผู้ต้องหา
ต้องการเดินทางมากราบศพก็ยินดี
แต่ถามว่าจะยกโทษให้กับผู้ต้องหาไหม
คุณพ่อบอกเลยนะคะว่าไม่เด็ดขาดค่ะ
ตามใจจริงอะนะ มันบ่แม่นอะ มันบ่แม่น มันบ่แม่นสิ่งที่แบบจัง
ควรที่จะทำแบบเนี้ยและที่มา
บอกเสียใจในภายหลังเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ครับคนเรามันต้องมีสติ
ส่วนร้อยตรีวาสุกรีศรีเหล่า
เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ประจำจังหวัดหนองคายแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชา
พลทหารพลนิกรเนี่ยนะคะบอกแบบนี้บอกว่าพลทหารรายนี้เนี่ย
เป็นคนที่นิสัยดีเรียบร้อยเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา
ชอบช่วยเหลือเพื่อนผู้ร่วมงานอยู่เสมอ
แล้วก็จะมีการช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่าย
การจัดงานศพทั้งหมดพร้อมจัดงานให้สมเกียรติ

รวมถึงก็เดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่องของเงินค่าประกันชีวิตต่าง

ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะคะว่าตรงไหนจะช่วยยังไงได้บ้าง
ด้านตำรวจสพเมืองน้องคายก็พูดถึงรูปคดีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้มีการนำตัวนายนพดลผู้ก่อเหตุเนี่ย
ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดน้องคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัว

ยืนยันว่าตำรวจได้ทำสำนวนอย่างรัดกลุ่ม
เพื่อดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายค่ะ